ที่อำนาจริงนะครับมีเหตุฆ่ากันตายนะครับในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยปัญหาคือว่าเพื่อนบ้านเขาบอกโอ้โหจริงเหรอนะ
ว่าคนที่ตายเนี่ยเขาบุกลุกเข้าไปในบ้านเลยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างนี้
เพราะเขาเห็นว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยลากศพมาทิ้งที่จุดที่เป็นจุดกองขยะ
ทิ้งขยะของหมู่บ้านนี่ฮะลากมาทิ้งกันดื้ออย่างนี้เลย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนเทพมงคลนะครับ อยู่ที่ตำบลบุ่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ
ท้องที่ของสพเมืองอำนาจริง ก็ไปตรวจสอบแล้วครับหลังได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ข้างถังขยะใกล้กับจุดที่เป็นสี่แยกในชุมชน
จากการตรวจสอบนะครับสภาพศพก็คือมีบาดแผลที่ศีรษะมีเลือดออกเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีรอยลากนะ ต้นทางเนี่ยก็มาจากบ้านพักหลังหนึ่งไปตรวจสอบแล้ว
เป็นบ้านของนายพรชัยสุขสำราญอายุหกสิบสี่ปีนายพรชัยนี่เขาอยู่บ้านคนเดียว
รอยลากลากมาตรงจุดทิ้งขยะตรงนี้ประมาณยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายแล้วนายพรชัยก็สารภาพว่า
ใช่ นี่ฮะผมฆ่าเขาเอง นะ ผู้ตายเนี่ยตรวจสอบแล้วทราบว่าชื่อนายอดิศร อืม
ขันติจิต อายุสี่สิบหกปีนะครับ เสียชีวิตด้วยการถูกใช้ด้ามขวาน
ยาวเกือบหนึ่งเมตรทุบศีรษะนะ นายอดิศรนะฮะเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะแต่ว่านายพรชัยเจ้าของบ้านเนี่ยอ้างว่า นายอดิศรเนี่ยเขาเข้ามา
จะมาลักทรัพย์ ปีนเข้ามาในบ้านเขาเขาเลยต้องป้องกันตัวแล้วก็ปกป้องทรัพย์สิน
ของตัวเองก็เอาขวานเนี่ยจามศีรษะเข้าไปนะครับแล้วก็ลากศพเอาไปทิ้งไว้
ตรงนั้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุ นายพรชัยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นอย่างนี้วันนี้ช่วงตีสี่กำลังหลับอยู่ได้ยินเสียงเหมือนมีคน
เข้ามาในบ้าน ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตะโกนถามไปว่าใคร ไม่มีเสียงตอบรับแต่เห็น
คนเนี่ยแง้มผ้าม่านแล้วโผล่หัวเข้ามาในจุดที่เป็นห้องนอนของเขา เขาก็ร้อง
ถามไปอีกว่าใคร ก็ไม่ตอบอีก เขาก็เลยเดินปรีเข้าไปหาแล้วก็กระชากแขน
ออกมานะครับก็ทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยล้มลงไป นายพรชัยบอกว่าก็เลยตรงเข้าไป
ใช้เท้าเหยียบหน้าอกแต่ว่าผู้ตายเนี่ยพยายามดิ้นหนี ก็เลยไปคว้าขวานมานะครับ
วางอยู่ข้างพอดีแล้วก็ฟาดใส่ไปหลายครั้ง จนเขาแน่นิ่งไปนะครับตอนนั้น
เช้ามืดทีนี้พอฟ้าสางเขาก็เลยออกจากบ้านไปที่ทุ่งนาไปดูเบ็ดที่ใส่
อะไรเอาไว้วางเบ็ดเอาไว้เนี่ยฮะพอกลับมาที่บ้าน อ้าว พบว่านายอดิศรเนี่ยนะ
ที่เขาฟันศีรษะอะไรไปเมื่อช่วงเช้ามืดเนี่ยจากที่นอนแน่นิ่งเนี่ยเอ๊ะแน่นิ่งอยู่ในท่าขัดสมาธิ
ก้มศีรษะฟุบลงกับพื้น เขาก็เลยใช้ด้ามขวานเนี่ยฟาดซ้ำไปอีกหลายครั้ง ก็คือกลัวไม่ตาย
จนแน่นิ่งไปอีก ทีนี้นิ่งกว่าเดิมอีก ค่ะ แล้วก็เอาเชือกไนลอนทำเป็นบ่วงคล้องรักแร้สองข้าง
แล้วก็ลากไปไปทิ้งไว้จุดที่เป็นจุดทิ้งขยะ แถวแถวชุมชนอะแถวข้างกำแพงวัดด้วยแถวนั้นอะ ค่ะ
กระทั่งเจ้าหน้าที่มาเจออ่าชาวบ้านมาเจอเขาเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ นี่ฮะโอ้โห
เขาบุกรุกเขาเวลายามวิกาลก็ต้องอันนี้พวกการทรัพย์สินมรดกของเจ้าของก่อน
เขาวางแอบอ้างว่าจ้างมาจากทางอื่นก็ไม่ทราบ เขาเข้าไปประมาณจักโมงครับ ตีสี่ ตอนนั้นตาเห็นหยัง ตีสี่ นะ

เห็นเขากำลังปีนเข้าไปบ่ กำลังว่าได้ยินเสียงปีนเข้าไป สังเกตพอดีเห็น เห็นแล้วโตนผู้ใดว่าซั่น บัตรประจำตัวอีหยังก็บ่มีแนวใดก็บ่มี ยินเสียงปีนเข้าไป อ่า อ่า
คุณจิรายุทธ์บุญชูนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วย
ลักษณะก็คือเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะก็ไปจำลองให้ดูถึงระยะห่าง
ที่นายพรชัยเนี่ยลากผู้ตายจากบ้านไปทิ้งไว้ข้างถังขยะที่ไม่ได้

คุณผู้ชมครับตามคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ที่ได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้ต้องหาได้บอกว่า
ผู้เสียชีวิตได้เข้ามาที่บ้านของเขา
โดยผ่านลวดหนามบริเวณตรงนี้ไปนะครับมุดเข้ารวดหนามตรงนี้ครับ
จากนั้นเดินเลาะบ้านเข้ามานะครับแล้วจากนั้นเนี่ย
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยครับได้ปีนขึ้นไปทางช่องลมที่อยู่บนประตู
หน้าบ้านของผู้ต้องหานะครับพอผู้ต้องหาเนี่ยครับ
เห็นแล้วเนี่ยครับจึงใช้ไม้ฟาดเข้าที่หัวจนผู้เสียชีวิตเนี่ยครับ
ล้มลงไปกับพื้นหลังจากนั้นเนี่ยครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็ได้ออกไปทำธุระที่นอกบ้าน
ก่อนจะกลับมาช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าพอเห็นว่าผู้ตายเนี่ย
จมกองเลือดอยู่ในบ้านจึงได้ใช้เชือกเนี่ยครับ
บริเวณหน้าอกรวบกับแขนทั้งสองข้างก่อนที่จะลากจากด้านในบ้าน
ประตูหน้าบ้านออกมานะครับคุณผู้ชมครับผ่านออกมาจะเห็นรอยลากอยู่นะครับ
ผ่านออกมาหน้าบ้านแล้วเลาะตามถนนหน้าบ้านไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับ
คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นรอยลากทั้งหมดเลยนะครับ
ลากออกมาเรื่อยจนมาถึงถังขยะที่อยู่บริเวณสี่แยก
ซอยเข้าบ้านผู้ต้องหาเนี่ยครับผู้ต้องหาได้ลากผู้เสียชีวิตนะครับ
มาวางไว้บริเวณแถวถังขยะตรงนี้นะครับก่อนที่จะมีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
มาเห็นจึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
ลองไปสอบถามจากเพื่อนบ้านของนายพรชัยคนก่อเหตุนะคะ
ก็ได้ยินเรื่องราวมาเป็นทำรองเดียวกันเลยบอกว่านายพรชัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
มีภรรยากับลูกแต่ว่าเลิกรากันไปนานแล้วนายพรชัยไม่ได้ทำงานนะคะ
อาศัยเงินจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เงินผู้พิการเขามีอาการทางประสาทด้วย
เคยรักษาที่โรงพยาบาลศรีมหาโพที่อุบลราชธานี
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่มีใครอยากเข้าใกล้นายพรชัยเลยแม้กระทั่งเดินผ่านหน้าบ้านก็ไม่อยากจะเฉียดไป
เพราะนายพรชัยเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้วันดีคืนดีก็อารวาสใส่เพื่อนบ้านแบบไม่มีสาเหตุ
เด็กเองก็เคยโดนจนเลือดตกยางออกมาแล้ว
วัวที่ชาวบ้านเคยเอามากินย่าใกล้บ้านก็โดนฟันหูขาดไปแล้วเหมือนกัน
ส่วนผู้ตายเนี่ยนะคะก็บอกว่า
เพื่อนบ้านบอกไม่เคยเห็นเข้ามาที่บ้านนายพรชัยเลยนะ
ประเด็นที่บอกว่าผู้ตายเข้ามาขโมยของเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าบ้านนายพรชัยเองก็ไม่น่าจะมีอะไรให้คนไปขโมยเท่าไหร่
ไม่ไม่รู้จักครับไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกันเลย
ผมงงเอ้าทำไมเกิดเรื่องทำไมแกคนที่ตายอะ
ทำไมเข้าไปอยู่ยังไงได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนเช้าก็ออกมาจากบ้านก็ไปส่งลูกไปโรงเรียน
ก็เห็นอยู่ตรงนั้น เห็น นอนนึกว่าคนเมาแล้วก็นอนหลับ

ก็ปรากฏว่ามีคนยืนอยู่พอดีเขาก็เดินมาคนข้างบ้านใกล้กัน
ก็เลยมาว่า เสียชีวิตแล้ว
ก็เห็นรอยมันจะมีรอยเขาลากออกจากหน้าบ้านเราไปไหว้
ผมว่าน่าจะขาดยามากกว่าไม่มีพี่น้องเขามาดูแลรักษาอย่างนี้
ก็เลยเหตุการณ์ก็จะเป็นอย่างนี้ใครเดินผ่านอะไร
เขาเครื่องอะไรใส่อย่างเงี้ยแล้วทำลายข้าวของของชาวบ้าน
ขานี่ก็สิแบบประมาณ ประมาณแบบขี่คุยเรื่องพระเนี่ยสินะครับเออแบบแบบว่าอ้างนิสัยเราเป็นคน ครับเออ มันมีของดีประมาณนี้เพราะว่านี่บ้านนี้ผม ผมผู้หนึ่งเสือแล้วผมก็ขึ้นมาเบิ่งแล้วล่ะแต่ก็หลายปีแล้วล่ะ มามามาเบิ่งพระ มันมีของดีบ่
วันนี้เราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับได้เจอพี่สาวนะฮะเขาบอกว่า
แต่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับอยู่

ในอดีตก็เคยแอบขึ้นบ้านคนอื่นบ้าง
ก็เคยบอกเคยสอนเอาไปแล้วส่วนบ้านที่เกิดเหตุ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปแบบไหนอะไรยังไง

เรื่องที่น้องชายจะเดินไปถึงตรงจุดนั้น
ซึ่งห่างจากบ้านตัวเองถึง สองจุดแปด กิโลเมตรเนี่ย

เพราะว่าเคยขี่จักรยานข้ามจังหวัด
ไปถึงอุบลรัชธานีก็เคยมาแล้ว
เพราะว่าสมองเขาจะช้าเวลาเราคุยอะไรเราจะต้องคุยถามซ้ำถามซ้ำเขาจะช้าแต่เขาคุยกับเรารู้เรื่อง ปกติเขาเคยมีแบบ ไปขึ้นบ้านอะไรแบบนี้ครับ แต่ก่อนเคยมีค่ะแต่เราก็บอกว่า
อย่าทำเพราะว่าของใครใครก็ห่วงแล้วก็ไปทำอย่างนั้นมันก็ผิดมันไม่ดีเขาก็เงียบเขาก็จะไม่พูด แต่ว่าเขาไม่ทำมาหลายปีแล้ว ค่ะ น่าจะคุยกันหรือจะอะไรหรือเปล่าถึงขนาดไปต้องไปก่อเหตุในบ้าน พี่ว่าเขาน่าจะคุยกันน่าจะรู้จักกันถ้าไม่รู้จักคนจะเข้าบ้าน
ตอนนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอำนาจเจริญแล้วนะครับ

ก็ต้องรอการชนะสูตรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ